แบตเทิร์นชิงบันลังต่างทอง
พระมหาภัยวันกับพระมหาสมปอง
ไม่น่าเชื่อนะคนเข้าไปดูเยอะมาก

เพราะว่าวัตถุประสงค์เนี่ยคืออยากให้คนเข้าถึงธรรมะ

มันหมดยุคแล้วที่จะไปไปสอนเด็ก
ถ้าฟังธรรมะแล้วจะไม่โง่

รัก รักครับ รักกัน เขาบอกว่าเขาเห็นเรารูปคู่กันอะไรกัน
บอกว่าเราเป็นพี่น้องกันรักกัน

รักกันแบบกระสลองกับสองปี

พระอาจารย์ผมขนลุก

ค่ะ อุ้ยพระเจ้า พระเจ้า

คุณจะตื่นสายคุณจะเช็ครถติด

คุณหญิงมา คุณหญิงสุดารัตน์ คุณยิงไหนฮะ

โอ้อาจารย์มาไลฟ์อะไรวันนี้เนี่ย

นี่เราตัดไฮไลท์ให้ดูส่วนเดียวเท่านั้นนะ

แต่จริงในการไลฟ์โอ้โหขำหลายช็อต
ขำมากแล้วคือคนเข้าไปดูเป็นแสนคน
เพจดังต่างเข้าไปรุมดูค่ะ
ณเนคถึงขั้นต้องโทรมาในรายการสดเลยบอกว่า
เฮ้ยท่านมาไลฟ์อะไรตอนนี้เนี่ย

ไม่คือเพจดังต่างเขาสู่ฮกพระอาจารย์เลย

เอาแฟนคลับของพวกเขาไปหมดเลย
มาดูอยู่ที่พระอาจารย์มากองอยู่ในเพจพระอาจารย์

ว่าทั้งสองรูปมาแบตเทิร์นกันได้ยังไง
คือพระอาจารย์ทั้งสองรูปมีจุดหมายปลายทางเดียวกัน
มุ่งมั่นเดียวกันก็คือจะสอนธรรมะ
ให้กับประชาชนนะคุณนะให้กับประชาชนที่เขาบอกว่า

เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่จะศึกษาธรรมะกันให้ง่ายยังไง

ทั้งโพสต์ภาพโปสเตอร์ศึกสนทนาธรรม
กับพระมหาสมปองตาลปุตโตนะฮะ
ให้ขำหน้าสั่นพร้อมแคปชั่นว่า

วันนี้วศธจะต้องลุกเป็นไฟ
นาฬิกาสามสิบนาทีสองทุ่มครึ่งปะกัน
นี่วศธคืออะไรหลายคนงง
วัดสร้อยทองเออวัดสร้อยทองจุดนัดพบนะฮะ

พศย่อมาจากพระมหาสมปอง

เรียกพศนะง่ายดีตลอดการไลฟ์นี้นะฮะ ครับ
และหลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่นัดหมายคือสองทุ่มครึ่ง
การไลฟ์รถพระธรรมแบตเทิลพศ
ระหว่างพระมหาภัยวันและพระมหาสมปอง

เริ่มต้นก็ไม่ธรรมดาซะแล้วนะฮะ
ทำให้ชาวโซเชียลให้การต้อนรับเข้ามาดู

โยมเข้ามาทำไมกันเยอะแยะ
โหเยอะขนาดนี้ตกออกตกใจเลย
เพราะว่ายอดวิวยอดดูเนี่ย สอง แสน กว่า Battle กับ Fighting ไม่ใช่ มาต่อย

แท็กในทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะคะ ครับ

พอกดแชร์กันไปคนเข้ามาดูเพียบเลยนะฮะ
ดาราคนดังพี่ติ๊กเจษฎาพรก็เข้ามา
คุณนวัดอิสระไกรศีลเข้ามาเลย

คุณวุดดี้ดีเจนุ้ยดีเจต้นหอม
วงโปเตโต้น้องออนบีเอ็นเค
เพจวีนของแม่หญิงลีก็มา
และที่เรา ไม่สามารถที่จะเหลือบเข้าช้าเพราะว่า

บอกมาไหว้สาพระอาจารย์ทั้งสองคนนะครับ
แล้วก็ เพจ ต่างทั่ว ฟ้าเมืองไทย คือถ้า จะไป ฝาก

สื่อออนไลน์ทุกสื่อแทบทุกช่องแล้วฮะ
ไทยรัฐออนไลน์ของเราไทยรัฐนิวส์โชว์ก็เข้าไปแสดงตัวร่วมด้วย
เมื่อวานก็จะมีนายสุประโชคและนางสาวโรสลินเข้าไปร่วมด้วย

และอย่างที่บอกว่าเพจของ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและ ปราบ ปรามยา เสพติด คือถ้าจะไปสาป ขอร้องว่าอย่าสาปนะ
ก็เข้ามาร่วมในการคอมเมนต์ด้วยนะครับ
โดยบอกว่าพศอารมณ์ดีแปลกนะ
นับว่าเป็นปรากฏการณ์แบบนี้ที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ
พศหลายคนก็บอกย่อมาจากอะไรได้บ้าง
พศจริงแล้วเขาบอกว่าย่อมาจากพระสงฆ์แหละ
แต่เมื่อวานพระอาจารย์พระมหาภัยวันท่านเรียก

บอกผมขอเรียกย่อนะท่านนะเรียกว่าพระมหาสมปอง
เรียกมันยาวเดี๋ยวจะไลฟ์กันไม่สนุก
ท่านพศท่านพศเป็นยังไงบ้างนะครับขณะเดียวกันคุณ
เขาบอกว่าสินค้าเข้า

สินค้าคือเข้าไปเกาะกระแสมากมายเลย

ใช่คุณเขามีการถ่ายนะเนี่ยแบรนด์สินค้าอะไรบ้างเนี่ย

ทำให้กลายเป็นโฆษณาสินค้าไปในตัวด้วย

แล้วทีนี้คนที่เข้าไปดูในไลฟ์ครั้งนี้
โอเคก็จะได้รู้จักสินค้าต่างมากมาย ค่ะ
จริงพระทั้งสองรูปต้องเก็บค่าโฆษณาไหม?

นี่นะครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่พระทั้งสองรูปท่านก็บอก
โอ้โหไม่คิดมาก่อนว่าจะเป็นปรากฏการณ์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ก็แน่นอนความดังของพระทั้งสองรูปในการไลฟ์เมื่อคืนนี้
ทำให้ทวิตเตอร์ไทยแลนด์ติดแฮชแท็ก
พระมหาสมปองแล้วก็แฮชแท็กพระมหาภัยวัน
ยานอยู่ทั้งวันทั้งคืนแบบนี้เลยคุณนะ
นี่ Thailand Trend นะฮะทวิตเตอร์ของ Thailand นะฮะฮอต จริง
คุณผู้ชมนอกจากนี้ปรากฏการณ์ดังกล่าวทำให้ในโซเชียลมีเดียนะฮะ
มีการตัดต่อภาพล้อเลียนออกมามากมายคุณ
เขาบอกแซวกันแบบขำนะฮะบางคนก็แซวแรงนะฮะ
นี่ตัดต่อเป็นยังเพจคาราโอเกะชั้นใต้ดินนะคุณ
โพสต์ภาพรูปของพระทั้งสองรูปเนี่ย นั่งอยู่นี่กลางวงของพระสงฆ์นะครับ
พร้อมกับแคปชั่นว่าเป็นปรากฏการณ์นะฮะ
ด้านเพจดังอย่างจ๊อกแจ๊ก ก็โพสต์อันดับเน็ตไอดอลล่าสุด
อันดับหนึ่งใคร เมื่อไปเทียบกับสาว
คุณดูสิจริงเน็ตไอดอลเป็นสาวใช่ไหม
กลายเป็นพระมหาภัยวันขึ้นอันดับหนึ่ง
ส่วนพระมหาสมปองเนี่ยไล่ลงไปหน่อยอยู่อันดับสิบครับ
นี่ฮะโอ้โหชนะกลุ่มคนเหล่านี้นะ
หญิงลีอันดับหกนะคะ เจ็ดแปดเก้า
เดี๋ยวดูนะอันดับสิบนี่พระมหาสมปองนะครับ
อกจากนี้ชาวเน็ตทำภาพล้อเลียนเปรียบเทียบ
ระหว่างเรียนออนไลน์ที่ดูน่าเบื่อ
แต่พอฟังพศทั้งสองรูปสองชั่วโมง
ตั้งใจดูมากเลยนะฮะ
บางคนทำภาพเฉลยคำว่าพศเอาไว้นะครับ
โดยบอกว่าเมื่อพศไม่ได้แปลว่าเพื่อนสาวเสมอไป

แปลว่าพระสงฆ์ก็ได้หรือจะเป็นชื่อพระมหาสมปองก็ได้นะฮะ

กระแสเรื่องของพระทั้งสองรูปด้วยนะฮะ
ได้รวบรวมพระที่เป็นสุดยอดขวัญใจมหาชนเอาไว้หลายรูป
อิคคิวซังคูลิลินอันนี้เรื่องอะไรเนี่ย

การ์ตูนอะไร เออนะฮะ ดาบอสูรใช่ไหม แล้วก็มีวอง
ข้างล่างนี่เรื่องอะไรเนี่ย โอ้ เรื่องอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ หลวงพี่เท่ง
มีหลวงพี่เท่งด้วยมีนักเตะเซี่ยวลุมยี่ด้วย เออแต่พระมหาไพรวันเนี่ยอยู่ตรงกลางเลย
ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งอยู่ตรงกลางเลย
เขาบอกเวลานี้ต้องหลีกให้พศทั้งสองรูปเลย
คือพระมหาภัยวันและพระมหาสมปองนะครับ
หลายคนเข้าไปดูตั้งแต่ต้นนะพระทั้งสองรูปบอกว่า
คราวนี้มาแบตเทิร์นกันมาไฟติ้งกัน
แต่ว่าไปชั่งน้ำหนักกันก่อนไหมพระมหาภัยวันท่านบอกว่าคงแพ้นะ
ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักพระมหาสมปองหนักกว่าอะไรเนี่ยครับ
แซวกันเยอะแยะเลยนะครับ หลายคนก็เข้ามาสาธุมาไหว้สาแล้วก็มาฟังเรื่องของธรรมะแบบขำๆแต่มันก็ซึมเข้าหัวใจนะเขาบอกแบบนี้นะคุณนะ โอ้โห ครับ ร้อนแรงจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับเลยเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคย
รอบนี้เนี่ยพระมหาภัยวันพระมหาสมปองรอบหน้าเนี่ยแม่หญิงลี
อาจจะได้รับการเชิญ นะฮะท้าทายกันแน่ battle กับพระมหาไพวันอีกคนหนึ่งนะฮะ ครับเออ ครับ